มีคดีอุ้มชาวจีนเรียกฆ่าไทยเกิดขึ้นอีกหนึ่งคดีนะครับ
แถวย่านบางโพงพางนะฮะคราวนี้เนี่ยจับเข้าไปแล้วเรียกค่าไทย
ล้านแปดนะครับคนร้ายแก๊งนี้มีสิบเอ็ดคน แล้วมีคนไทยรวมอยู่ด้วย โอ้โห ค่ะ
ส่วนคดีที่ภรรยาของผู้เสียหายชาวจีนมาแจ้งความ
ว่าในหวนติ่งส้วนอายุสามสิบปีถูกคนร้ายเนี่ยอุ้มตัวไปเรียกฆ่าไทย
เมื่อสิบหกเมษายนที่ผ่านมา
หลังจากนั้นนะครับทางพลโนตรีนพสินภูลสวัสดิ์
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานเปิดเผยว่า
ตำรวจก็สืบสวนทันทีนะฮะ
โดยคดีนี้เกิดที่ห้องพักแห่งหนึ่งย่านเตาปูน
ผู้เสียหายถูกอุ้มตัวไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านสาธรณ์
เรียกค่าไทยหนึ่งล้านแปดแสนบาท
หลังเกิดเหตุตำรวจก็สืบสวนจนไปช่วยเหลือ
ผู้เสียหายที่เป็นชายชาวจีนได้อย่างปลอดภัยนะครับ
แล้วก็จับผู้ต้องหาได้สามคน
มีคนจีนชื่อเว้ยหวนเถา
แล้วก็มีนายเอกราชกับนายสุรชัยที่เป็นคนไทย
จากการสืบสวนพบว่าคดีนี้นะครับ
ผู้ก่อเหตุมีทั้งหมดสิบเอ็ดคนนะฮะ

ส่วนชายที่ปรากฏในภาพวงจรปิดอีกแปดคน
ตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นคนไทยหกคนจีนสอง
กำลังติดตามตัวอยู่นะครับ
จากการสอบสวนผู้เสียหายคือนายหวนติ้งส้วนนะฮะ

บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยไปยืมเงินจากนางสาวเซี่ยวเหลยหนึ่งล้านแปดแสนบาท
วันเกิดเหตุคือสิบหกเมษายน
หวนติ่งส้วนเนี่ยเขาบอกเขานัดเจอกับเซี่ยวเหลย
เพื่อเจรจาเรื่องหนี้สินที่ติดค้างกันอยู่
แต่กลับถูกเซี่ยวเหลยกับพวก จับตัวขึ้นรถ
แล้วเอาไปขังที่ห้องพักในโรงแรมแถวสาธรณ์
เพื่อบังคับให้ใช้หนี้ทั้งหมด
ตอนนั้นเขาก็โอนเงินคืนให้เก้าแสนบาท
แล้วก็ส่งข้อความมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อน
จากนั้นภรรยาของเขารู้ข่าวก็เลยไปแจ้งตำรวจนะครับ
วันนี้คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราได้หลักฐานสำคัญนะฮะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดวันเกิดเหตุนะครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับสิบหกเมษายนหวนติ่งส้วน
ที่เป็นผู้เสียหายที่ถูกจับนะครับ ตามที่เขาบอก
เขาไปหาเซี่ยวเหลยที่อ้างว่านัดพบเขา
เพื่อเจรจาเรื่องหนี้สินที่เขายืมมาล้านแปดเป็นร้านกาแฟแห่งหนึ่งแถวย่านเตาปูนนะฮะ
ช่วงบ่ายสาม ออกไปแจ้งความสิบหกนะฮะแต่ว่านี่
ที่เขานัดเจอเนี่ยคือสิบห้าเมษานะครับ แต่เซี่ยวเหลยเนี่ย
กลับพาพวกมาด้วยเป็นชายชะกันสิบเอ็ดคนนะฮะ
ซึ่งเป็นคนจีนสามคนไทยแปด
แล้วทั้งหมดก็พาตัว ผู้เสียหาย
เดินออกจากร้านกาแฟไป นี่เห็นไหมฮะเป็นกลุ่มเลยนะครับ
พาเดินออกไปตอน สิบห้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที
นี่ผู้เสียหายนะฮะลูกศรสีเขียวนะครับ

กลุ่มคนร้ายก็พาในหวนติ่งส้วน ขึ้นรถที่จอดรออยู่นะฮะ
มาที่โรงแรมแห่งหนึ่งแถวสาธรณ์มาถึงตอน สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที
กล้องวงจรปิดที่โรงแรมนะฮะ
จะเห็นภาพกลุ่มคนร้ายนี่ด้านนอกนะฮะ

จากนั้นด้านในโรงแรมเนี่ย จะเห็นตอนที่พาไป
ขึ้นลิฟต์ เพื่อขึ้นไปยังห้องพักชั้นสี่
แล้วก็ขึ้นลิฟต์ต่อไปอีกนะ
ไปยังชั้นหกอีกครั้งหนึ่งนะฮะทีแรกลงชั้น
ก่อนนะฮะแล้วไปขึ้นลิฟต์ต่อไปชั้นหก
พาเข้าห้องในชั้นนั้น แล้วก็เริ่มต้น การ
เรียกเงินค่าไถ่จำนวนหนึ่งล้านแปดแสนบาท
แต่ทางในหวนติ่งส้วนบอกว่าก็เป็นเงินที่เขายืม
เซี่ยวเหลยมานั่นแหละล้านแปดก็ไม่คิดว่าที่นัดเจรจา
หนี้สินกันจะพาพวกมาจับมาแล้วก็พามาที่โรงแรม
คุณปียชาติไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับที่สอนอบางโพงพางนะฮะ
ภูมิกับการสอนอบางโพงพาง
พันธมตเอกอนัญชัยกมลรัฐ บอกว่าตอนนี้ชุดสืบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐาน
ในการขออนุมัติศาลออกหมายจับคนก่อเหตุทั้งหมดแล้วนะครับ

ซึ่งตอนนี้คุมได้สามยังหนี
แต่รู้เบาะแสของคนร้ายที่เหลือ
แล้วกำลังติดตามตัวมาดำเนินคดี
แล้วก็จะขยายผลต่อด้วยว่ามันเป็นแค่เรื่องการทวงหนี้กันอย่างเดียวจริงหรือไม่
แล้วก็จะขยายผลต่อด้วยว่ามันเป็นแค่เรื่องการทวงหนี้กันอย่างเดียวจริงหรือไม่

แล้วก็จะขยายผลต่อด้วยว่ามันเป็นแค่เรื่องการทวงหนี้กันอย่างเดียวจริงหรือไม่

แล้วก็จะขยายผลต่อด้วยว่ามันเป็นแค่เรื่องการทวงหนี้กันอย่างเดียวจริงหรือไม่
แล้วก็จะขยายผลต่อด้วยว่ามันเป็นแค่เรื่องการทวงหนี้กันอย่างเดียวจริงหรือไม่

แล้วก็จะขยายผลต่อด้วยว่ามันเป็นแค่เรื่องการทวงหนี้กันอย่างเดียวจริงหรือไม่
แล้วก็จะขยายผลต่อด้วยว่ามันเป็นแค่เรื่องการทวงหนี้กันอย่างเดียวจริงหรือไม่
แล้วก็จะขยายผลต่อด้วยว่ามันเป็นแค่เรื่องการทวงหนี้กันอย่างเดียวจริงหรือไม่
อายัดนำกลับมาคืนให้กับผู้เสียหาย
จากการสอบสวนพบว่าคดีนี้เป็นคนจีน
แล้วก็จะขยายผลต่อด้วยว่ามันเป็นแค่เรื่องการทวงหนี้กันอย่างเดียวจริงหรือไม่
แล้วก็จะขยายผลต่อด้วยว่ามันเป็นแค่เรื่องการทวงหนี้กันอย่างเดียวจริงหรือไม่

แล้วก็จะขยายผลต่อด้วยว่ามันเป็นแค่เรื่องการทวงหนี้กันอย่างเดียวจริงหรือไม่
แล้วก็จะขยายผลต่อด้วยว่ามันเป็นแค่เรื่องการทวงหนี้กันอย่างเดียวจริงหรือไม่

แล้วก็จะขยายผลต่อด้วยว่ามันเป็นแค่เรื่องการทวงหนี้กันอย่างเดียวจริงหรือไม่

แล้วก็จะขยายผลต่อด้วยว่ามันเป็นแค่เรื่องการทวงหนี้กันอย่างเดียวจริงหรือไม่
แล้วก็จะขยายผลต่อด้วยว่ามันเป็นแค่เรื่องการทวงหนี้กันอย่างเดียวจริงหรือไม่

แล้วก็จะขยายผลต่อด้วยว่ามันเป็นแค่เรื่องการทวงหนี้กันอย่างเดียวจริงหรือไม่

ผลกระทบเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องหลายอย่างจริงอะนะคะ